ไปดูข้อมูลของน้องโจ้หน่อยนะคะอยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
น้องโจ้เป็นเด็กเรียนดีแต่ครอบครัวบอกว่าไม่น่าจะมีเงินให้เรียนต่อแล้ว
เพราะเนี่ยค่ะคุณพ่อป่วยเป็นอมภาษณ์ครึ่งท่อนส่วนคุณแม่เป็นรูมาตอย
โอ้โหตอนนี้อย่าว่าแต่เงินส่งลูกเรียนเลยค่ะ
คุณแม่บอกว่าเงินที่จะใช้จ่ายในครอบครัวเนี่ยแทบจะไม่พอแล้วนะคะ
น้องโจ้ชื่อจริงว่าเด็กชายจีรายุกันแก้วค่ะตอนนี้เรียนอยู่ชั้นมสองนะคะ
คือน้องเรียนดีมากเกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดแปด ได้เกียรติบัตร ยี่สิบสอง ใบ
แต่น้องกลัวว่าจะไม่ได้เรียนมสามต่อนะคะ
อย่างที่บอกไปแล้วค่ะคุณแม่บอกว่าตอนนี้รายได้ไม่มีเลยก่อนหน้านี้นะ
ยังเคยเป็นอสมแล้วก็ยังรับจ้างทั่วไปได้
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือโรครุมาตอยไปทำงานไม่ได้
และยิ่งโควิดสิบเก้าเล่นงานซ้ำไปอีก
ตอนนี้นะคะครอบครัวนี้มีเงินใช้จ่ายต่อเดือนนะ สองพันแปดร้อย บาท
เบี้ยคนพิการจากเงินเดือนอสมและมูลนิธิที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ
คุณแม่บอกว่าอยากจะวอนผู้ใจบุญค่ะ
อกจากจะช่วยบริจาคเป็นค่าใช้จ่ายแล้ว
คิดว่าให้เป็นทุนการศึกษาน้องโจ้ด้วยฟังเสียงคุณแม่ค่ะ
ไม่สามารถที่จะทำงานหนักได้

พอปวดทีก็จะไปไหนไม่ได้เลย
ทุกวันนี้ก็ได้ลูกช่วยดูแล
ลูกช่วยดูแลพ่อเขามั่งอะไรอย่างนี้
จริงแล้วหนูก็คิดว่าถ้าไม่มีเงินเรียนจริง
ก็จะให้เขาจบแค่ตรงที่เราพอส่งเขาได้
หลายคนฟังข้อมูลแล้วเอาช่วยเหลืออยากช่วยเหลือ
อยากช่วยเหลือยังไงล่ะเอาให้บัญชีเลยนะคะ
บัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรเลขที่บัญชีค่ะ
ชื่อบัญชีฟังดีนะคะ
นางอ้อยทิพย์กันแก้วเท่านั้นบัญชีอื่นไม่ใช่นะคะ
ส่วนหมายเลขโทรศัพท์โทรไปสอบถามก่อนก็ได้นะคะ
เผื่อที่จะอยากบริจาคอะไรเพิ่มเติมเป็นสิ่งของถ้าไม่สะดวกเป็นเงิน
แต่เบื้องต้นคุณแม่ให้ข้อมูลมาเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ
คุณแม่บอกว่าอยากได้แพมเพิร์สนะคะ
แพมเพิร์สเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นอัมพาตครึ่งท่อน
เคลื่อนไหวไม่ได้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชม